มีผู้ชายคนหนึ่งนะอายุยี่สิบหกปีหายไปเป็นสิบวันแล้ว
ญาติเขาแจ้งความคนหายไว้ด้วยสุดท้ายวันนี้มีคนไปเจอศพนะฮะ
ถูกฆ่าฝังดินอยู่ที่ร่องน้ำในสวนนะครับ
แล้วศพนี่ขึ้นอืดแล้ว
มาขุดกันตรงนี้นะครับมีรอยเชือกรัดที่ลำคอด้วย
แล้วก็มือนี่ก็ถูกมัดไพ่หลังเอาไว้ นี่ฮะ ตรงนี้คือพื้นที่บ้านฉลาโสงนะครับ
ตำบลทรัพย์พระยาอำเภอนางรองจังหวัดบุรีลำ ตำรวจสพหนองไทรแล้วก็กู้ภัยสยามรวมใจปู่อินมาตรวจสอบนะครับ
หลังจากมีคนแจ้งว่าเจอศพถูกฝังอยู่ที่นี่เป็นร่องสวนของสวนกล้วยสวนแล้วก็ไร่อ้อยนะครับ
ที่ร่องน้ำกลางสวนเนี่ยนะฮะเป็นสวนกล้วยติดกับไร่อ้อยนะครับ
ศพที่ขุดขึ้นมานะฮะสุดท้ายตรวจสอบแล้วนะครับ
ชื่อทิติศักดิ์ทูลฉลองชื่อเล่นชื่อเท่อายุยี่สิบหกปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่นี่แหละ
ชาวบ้านฉลาวสง พ่อกับแม่ของเท่เนี่ยแจ้งความคนหายเอาไว้เมื่อสิบวันก่อน
ศพที่เจอลักษณะนอนคว่ำหน้านะครับถูกฝังดินเอาไว้ในร่องสวน ขุดไปลึกประมาณหนึ่งเมตร
ตอนที่ชาวบ้านเขามาเจอเนี่ยจะเห็นส่วนของก้นโผล่ขึ้นมาเหนือผิวดินที่กลบเอาไว้ก่อน
นี่นะฮะ จากการชนะสูตรเบื้องต้นนะครับ ศพของเท่นะฮะ สภาพศพเริ่มขึ้นอืดแล้ว
มีรอยกระสุนด้วยนะฮะที่หัวหนึ่งนัดหน้าอกอีกหนึ่งนัด หูซ้ายนี่ขาด
ที่คอมีรอยถูกเชือกรัดมือถูกมัดไพ่หลังนะโดยเอาย่าคามารัดเอาไว้
ขาสองข้างถูกมัดด้วยย่าเหมือนกัน ตามร่างกายมีรอยสักอยู่หลายแห่งนะฮะ
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วแปดถึงสิบวัน ตรงกับที่คุณพ่อคุณแม่เขาแจ้งความคนหายเอาไว้เลย
นี่เชือกที่เจอนะครับ ห่างจากร่องสวนห้าเมตรมีเชือกไนลอนยาวสักร้อยเซนติเมตร
ถูกทิ้งเอาไว้ริมบ่อน้ำไม่รู้จะเกี่ยวไม่เกี่ยวอย่างไรแต่ว่าเจ้าหน้าที่เก็บเอาไว้ตรวจสอบก่อน
คนที่มาเจอศพเป็นเจ้าของสวนนะฮะชื่อลุงบุญชื่อคุณป้าบุญทิ้งนะครับ
คุณป้าบุญทิ้งบอกว่ามาเจอศพคนแรกเลยคือที่สวนแห่งนี้เนี่ยป้าแกบอกแกไม่ได้มาเป็นเดือนแล้วนะ
วันนี้มันรู้สึกแปลกอยากจะมาดูไร่อ้อยที่อยู่ติดกับสวนกล้วย
พอเดินเข้ามาในเขตสวนกล้วยนี่ยากขึ้นรกไปหมด แต่แกบอกโอ้โหเข้ามาถึงเนี่ยมันรู้สึกขนลุกสู้ขึ้นมาทันที
พอเดินไปแล้วก็มองไปรอบมองไปที่ร่องน้ำในสวน เห็นดินในร่องสวนเนี่ยมันผิดปกติ
มันคือร่องน้ำไง ทำไมดินมันดูแบบนูนขึ้นมาทีแรกคิดว่าใครเอาหมาที่มันตายมาฝังเอาไว้หรือเปล่า
แต่เอ๊ะ คือถ้าเป็นสุนัขเอามาฝังเขาจะเอามาฝังไกลขนาดนี้เหรอ นะไม่น่าจะเอามาฝังตรงนี้
แกก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเออ พ่อกับแม่ของเท่ เขาบอกลูกชายหายจากบ้านไปเป็นสิบวันแล้วเนี่ย
ก็เลยไปดูใกล้มันเหมือนกับเห็นก้นลอยขึ้นมาโผล่เหนือดินขึ้นมา
แกก็เลยรีบวิ่งไปบอกผู้ใหญ่บ้านให้มาตรวจสอบนะฮะสุดท้ายเป็นในเท่ถูกฝังไว้ตรงนี้จริง
ที่หน้าฉันฉันน่ะจะมาดูอ้อยว่าไก่ที่ตัดแล้วก็เลยจะมาดูอ้อย
หลังจากนั้นทางเจ้าหน้าที่ก็แจ้งไปยังครอบครัวนะฮะแม่กับญาติยาดของผู้ตายเขาก็มาตรวจสอบนะครับ
คือก็ต้องมายืนยันก่อนว่าใช่ไม่ใช่อย่างไร คือมาถึงนี่โอ้โหคุณแม่นี่ช็อกเลยนะฮะ
เพราะนี่คือลูกชายจริงครับแม่บอกแม่จำได้ ลูกชายที่หายไปสิบวันก่อน มาพบถูกฝังอยู่ที่ร่องสวนตรงนี้
แม่บอกว่าตัวแม่กับสามีก็คือพ่อของผู้ตายแยกกันอยู่นะฮะแยกทางกัน
โดยเท่เนี่ยเขาจะไปอยู่กับพ่อลูกชายอยู่กับพ่อกันสองคนนะตัวแม่เองไปมีครอบครัวใหม่
แต่ว่าเท่จะมาหาบ่อยบางทีก็มาขอเงินแม่บ้าง
ล่าสุดเมื่อสิบวันก่อนลูกชายมาขอเงินแม่แล้วทีนี้หายไปเลย
โทรศัพท์มือถือยังวางทิ้งเอาไว้ที่บ้านเลยแม่กับพ่อก็ไปแจ้งความคนหายเอาไว้
แจ้งสองท้องที่เลยนะฮะเป็นเขตพื้นที่ติดต่อกัน
ปกติลูกชายเนี่ยชอบดื่มเหล้าช่วงนี้ตกงานแต่ลูกไม่เคยทะเลาะอะไรกับใคร
แม่ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นลูกถึงถูกฆ่าอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้ คิดว่าเทพไปไหนหายไปสิบวัน ก็ ไม่รู้เนอะเขารู้แต่ว่าหายตัวไป
พากันตามหาจ้ะ แล้วเมื่อกี้แม่ได้ไปดูเข็มขัดหรือยังคะ เข็มขัดแม่จำไม่ได้เนาะ จ้ะ เขาคิดว่าแม่อยู่เสื้อที่กางเกงสีดำแม่อยู่แม่ซื้อให้ ตำรวจสพหนองไทร
ก็ให้กู้ภัยส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดก่อนนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของร่องรอยบาดแผลต่างแล้วก็สาเหตุการณ์ตาย
เบื้องต้นสันนิษฐานว่าน่าจะมีกลุ่มคนในพื้นที่นี่แหละ
คงจะทะเลาะกับในเท่ผู้ตายนะฮะ
หลังจากนั้น พอโดนทำร้ายเสียชีวิตก็เลยเอาศพมาฝังอำพลางคดี
จุดเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ไปเจอเชือกไนลอนถูกทิ้งไว้ริมบ่อน้ำ
ห่างจากจุดเจอศพห้าเมตรนะครับ
แล้วมีรอยลากศพยาวไปถึงจุดที่ฝังศพในร่องสวนด้วย
มีความเป็นไปได้ว่าคนร้ายอาจจะทำร้ายในเท่
แล้วทีแรกเนี่ย ตั้งใจจะจับมัดถ่วงน้ำ
แต่คงเปลี่ยนใจคงจะลากศพมาแล้วฝังที่ร่องสวนแทน
อันนี้ตามคำสันนิษฐานนะฮะที่ทางกู้ภัยเขาลงพื้นที่แล้วเขาไปเจอร่องรอยต่าง
ท่านผู้ชมครับ ล่าสุดวันนี้ตำรวจเรียกสอบปากคำเพื่อนของผู้ตายนะฮะ
เป็นกลุ่มที่ชอบดื่มเหล้าด้วยกันนะเป็นคนที่ดื่มกันอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละ
มีอยู่สามคน ทั้งหมดให้การปฏิเสธนะครับ บอกว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของในเท่
อย่างคนนึงนี่เขาชื่อเตอร์นะฮะอายุสามสิบเจ็ดปีแล้วนะเป็นเพื่อนรุ่นพี่
แต่นี่ไม่เจอกันมาสิบกว่าวันแล้วนะ ไม่รู้ว่าหายหน้าไปไหนเลย
แล้วในกลุ่มก็ไม่ได้สนใจอะไรกันไง

เท่เนี่ยถูกฆ่าฝังดิน
เลิกกันเลิกเลิกกินกันตอนไหนแยกย้ายกันตอนไหน

ครับ แล้วปกติกินกันทุกวันไหมอะ

มันมันจะเดินไปทั้งหมดทั้งนี้นานที่มันจะมาขอยาสูบข้าวมวลหนึ่งอย่างนี้

ส่วนลุงของเท่บอกว่าหลานชายเคยติดยาเสพติดนะครับ
เวลาเสพยาก็จะมีโวยวายเสียงดังบ้าง
แต่ก็ไม่เคยหาเรื่องใครไม่เคยทำร้ายใคร
ช่วงหลังยอมรับว่าหลานชายเสพยาบ้าหนักขึ้น
จนมีอาการคล้ายกับคนสติไม่ดี
ถึงขั้นเคยทำร้ายพ่อกับแม่ตัวเองด้วย
ลุงของในเท่ก็ บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงถูกฆ่าแล้วก็ฝังแบบนี้นะครับ
ความจริงแล้วหลานชายก็ไม่ได้มีทรัพย์สินอะไรที่คนร้ายจะฆ่าชิงทรัพย์นะ

คาดว่าอาจจะเป็นเรื่องนิสัยที่ชอบเอะอะโวยวายเสียงดังยียวนอะไรพวกนี้หรือเปล่า

สี่สิบสี่แล้วก็หม่ำอายุสี่สิบ
เตอร์ก็บอกว่าเจอเท่ครั้งสุดท้ายยี่สิบสามพฤศจิกายนนะครับ
ตอนนั้นไปช่วยกันขนข้าวเปลือกขึ้นยุ้งฉางด้วยแล้วเท่นี่หายไปเลย
ซึ่งเขาก็ไม่ได้สนใจหรอกว่าหายไปไหนอย่างไร
หม่ำหม่ำนี่ ให้ข้อมูลว่าได้ยืมโทรศัพท์มือถือของเท่โทรหาผู้หญิงคนนึง
จำได้ว่าเจอกันครั้งสุดท้ายในวันนั้นยืมโทรศัพท์เนี่ยสิบเอ็ดพฤศจิกายน

ส่วนสิงห์นะสิงห์นี่บอกว่าเจอเท่ครั้งสุดท้าย
ก่อนที่เท่เนี่ยจะหายตัวไปตั้งแต่นู่น
ก่อนเท่จะหายตัวห้าวัน
เพราะฉะนั้นเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างแน่นอน
เคยมีปากเสียงทะเลาะอะไรกันไหม แล้วเขามีปากเสียงทะเลาะกับใครบ้างไหม ไม่เคยครับ ไม่รู้อะ เพราะผมไม่เคยเห็น เพราะเขาก็เห็นเขาขับรถขับไปก็มาอยู่มาเรียก
พอรู้ว่าเขาตายแล้วตกใจไหม
ตกใจครับเพราะว่าคนก็แต่ก่อนก็อยู่ได้กิน
ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับพ่อเลี้ยงของผู้ตายนะครับ
บอกว่าได้มาอยู่กินกับแม่ของผู้ตายได้สองปีนะฮะ
ซึ่งตัวของลูกเลี้ยงชอบดื่มเหล้าเวลาเมาก็จะโมโหร้ายหน่อย
โดยเฉพาะเวลาของเงินแม่ไม่ได้จะทำร้ายแม่ด้วยก่อนเสียชีวิต
ไม่รู้ว่าไปไหนอะไรยังไงอาจจะเป็นคนในหมู่บ้านหรือเปล่า

ส่วนเรื่องโทรศัพท์มือถือของลูกเลี้ยงเนี่ย
ลูกเลี้ยงเอาไปจำนำเอาไว้กับพระนะฮะก่อนจะหายตัวไป
มาทำร้ายอย่างที่คิดไงก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าทำไมเขาทำมันได้อย่างนี้ก็แปลก แปลกใจ ตอนที่ออกไปนี่เอารถไปไหม?

โทรศัพท์นี่ไปจำนำอยู่กับพระอยู่กับวัด
คือตำรวจกำลังไล่สอบสวนขยายผลอยู่นะครับ
เกิดอะไรขึ้นนะฮะกำลังไล่เริ่มจากกลุ่มเพื่อนที่ชอบดื่มเหล้าด้วยกัน
ซึ่งตอนนี้ทุกคนปฏิเสธแต่จากสภาพศพมันโหดเหลือเกินนะฮะ
มีรัดคอด้วยมีร่องรอยกระสุนที่ยิงที่ศีรษะด้วย
มัดมือไพ่หลังมัดเท้าด้วยแล้วก็ฝังเอาไว้นะครับ